คุณผู้ชายฮะคุณสามีทั้งหลายแหล่

ทำไมอะ ถ้าลืมไว้ในรถปัญหาจะเกิด

อ้าวเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่เลย
ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ว่ามันใหญ่กว่านั้น
ถ้าเกิดลืมเอาไว้ในรถแล้วรถตากแดด

น่ากลัวนะ อันนี้เรื่องจริงซึ่งเขาเอามาให้ดูเนี่ย

กลับมาอีกที สภาพมือถือ ก็เป็นอย่าง ที่เห็น ตอนไหนก็ ไม่รู้

ไม่งั้นความเสียหายมันจะหนักกว่านี้นะครับ

แล้วนอกจากมือถือมันมีอะไรบ้างที่

อย่างที่บอกอันดับหนึ่งเลย

ยิ่งถ้าจอดกลางแดดนะ แดดเปรี้ยง ใช่ค่ะ
ต้องใช้คำว่าแดดเมืองไทยอะค่ะ

อันนี้สำคัญนะ บางคน คิดว่าลืมอยากพกออกไป สาวมี
อย่าเอาไว้ในรถครับเอาออกไปด้วย

เป็นวัตถุไวไฟ

เมื่อถูกความร้อนมันทำให้สารเคมี

เพราะในยุคปัจจุบันหลายคนพกอะไร

เอาลงไปด้วย มันเป็นแอลกอฮอล์มันเป็นวัตถุไวไฟเหมือนกันโดนความร้อน
ก็อาจจะทำให้ไฟไหม้ระเบิดระเบิดอะไรแบบนั้นได้

เพราะว่าคุณผู้ชมอาจจะบอกว่าเฮ้ยหน้าฝนแดดมันมาแป๊บเดียว
เฮ้ยอย่าทำเล่นตอนกลางวันร้อนร้อนระเบิดระเบิด
จริงเมื่อวานนี้ดิฉันแบบรถร้อนมากเลย
ขนาดกล้องที่ติดหน้ารถมันยังขึ้นว่าแบบความร้อนมันสูง

ติดไว้หน้ารถเนี่ยยางมันละลายห้อยลงมาก็มีเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นอย่าประมาทเลยแม้แต่เล็กน้อยนะคะ